คุณผู้ชมค่ะมาดูโชว์ชุดใหญ่ไฟกระพริบแวววาววับวับวับกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
พี่แอนมิดชัยนั่นเองตั้งใจมาอวดแฟนนะคือคิดถึงบรรยากาศการโชว์ไง
ก็ขอร้องรำลิเกแบบไทยในสไตล์แบบดินแดนภาระตะก็แล้วกันนะคะ
โชว์ชุดนี้ค่ะมาจากคณะอารยะอารยันค่ะ
แสดงในพิธีเปิดดินแดนพุทธภูมิต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ
โดยได้น้องเบสลูกชายบุญธรรมวัยสิบขวบค่ะ
ชุดสีม่วงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวสังเกตดูดีนะ
ความสามารถไม่ธรรมดาจริง
น้องคนนี้แหละค่ะน้องเบสเนี่ยค่ะแสดงนำด้วยทั้งร้องทั้งเล่น
โชว์ฟันดาบอีกนะทำเอาแม่ค่ะ
นี่แฟนคลับนะชูป้ายเชียร์กันสนั่นหวั่นไหวเลย
ดูซะก่อนลีลาไม่ธรรมดาเออนะคะ
ก่อนที่พี่แอนมิดชัยค่ะจะจัดเต็มแต่งชุดภาระตะ
สีน้ำเงินทรงพลังคว้าไมค์มาร้องเพลงหนี้กรรมค่ะ
คู่กับน้องเบสซึ่งบอกเลยนะว่าเพราะแล้วก็มีเนื้อหาซึ้งกินใจจริง
เราไปฟังโชว์เด็ดนะคะพร้อมกับสัมภาษณ์พี่แอนแล้วก็น้องเบสกันค่ะ
มีแม่เป็นไอดอลค่ะ ไม่ต้องไปหาใครแล้ว มีแม่เป็นไอ
จริงน้องเบสออกซิงเกิ้ลก็ลองให้ออกเพลง นิกรรมลองให้ร้องเป็นภาษาฮินดี้บ้าง
เพลงก็ชอบพวกเพลงกุหลาบแดงฟังอะไรที่แบบแม่แม่ชอบเขาก็ร้องด้วย
แต่ว่าก็ได้อะลองสิให้พี่ให้พี่จะได้

เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเรียบดิน
เจ้าอยู่พรหมินในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน

สมแล้วที่มีแม่แอนมิดชัยเป็นไอดอลคุณผู้ชมค่ะ

สามารถติดตามกันได้ละกันท่าทางจะมีงานโชว์ไปอีกหลาย ๆ งานนะคะ

ก๊อปปี้กันมาเลยอะความสามารถอะ เนาะ ยอดเลย แล้วหน้าตาน่ารักด้วย
เสียงขี้อ้อนด้วยนะคะโด่งดังแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ